ช่วงแรกมาดูกันก่อนเรื่องของแก๊งงานบวชวัดพระสิงห์นะคะ
ทางเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาแก๊งงานบวชอีกสองคนเนี่ย
ไปฝากขังต่อสารอาญาธนบุรีนะคะผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยก็มีสีหน้าเคร่งเครียด
มีนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากแก๊งงานบวชที่ไปบุกโรงเรียน
เนี่ยก็ขอยื่นขอสอบใหม่ แปดสิบเจ็ด คนนะคะ โดยจะทำการสอบวันที่ ห้า มีนาคมนี้ค่ะ
โดยทางพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลบางขุนเทียน
ตัวผู้ต้องหาในคดีกลุ่มวัยรุ่นงานบวชวัดพระสิงห์จำนวนสองคน
คือนายพีรพลเอมชาวนานะคะอายุ ยี่สิบหก ปีหรือณ
และนายสิทธิชัยจรสุกอายุสามสิบเจ็ดปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาธนบุรีค่ะ
ข้อหาร่วมกันบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ขึ้นรถกระบะขนผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลอาญาธนบุรี
โดยขณะที่นำตัวไปที่รถผู้ต้องหาทั้งสองคน
เขาบอกว่ามีสีหน้าเคร่งเครียดเลยนะคะก่อนจะเดินขึ้นรถไป
ตอนนี้ยังคงเหลือผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนนะคะ
ที่ทางตำรวจกำลังเร่งติดตามตัว
ก็คือนายพีรยุทธ์เสิร์ชภูลหรือว่าบอลนะคะ
ชุดสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางขุนเทียนเนี่ย
เร่งติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีค่ะ
ผู้อำนวยการสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือสทศ.
เปิดเผยว่าตามที่ทางสทศเปิดให้นักเรียนผู้เข้าสอบวิชาแพทย์ห้า
ความถนัดทางวิชาชีพครูที่สนามสอบโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์
ซึ่งได้รับผลกระทบจากกลุ่มบุคคลที่ไปก่อเหตุความวุ่นวาย
ทำลายทรัพย์สินแล้วก็ทำร้ายครูคุมสอบแล้วก็นักเรียนผู้เข้าสอบ
ตอนนี้ก็มีการแสดงความประสงค์ขอสอบแพทห้าใหม่เป็นกรณีพิเศษ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
การสอบครั้งใหม่เนี่ยกำหนดวันที่ห้ามีนาคมนี้
จะเป็นสนามสอบที่โรงเรียนบางประกอบวิทยาคมค่ะ
โดยพบว่ามีนักเรียนยื่นความประสงค์ขอสอบแพทห้าใหม่เป็นกรณีพิเศษ แปดสิบเจ็ด คน
จำแนกเป็นยื่นด้วยตัวเองที่สทศสี่คน
มีการยื่นผ่านทางอีเมลอีก หกสิบห้า คน
และไปยื่นเอกสารที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ สิบแปด คน
โดยสทศจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบในวันเสาร์ที่ สอง มีนาคมนี้นะคะ
และจะประกาศผลสอบวันที่ หนึ่ง เมษายนทางเว็บไซต์ต่อไปค่ะ